คุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในการแข่งขันแต่ละรายการในแต่ละปีซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าระยะเวลาที่ผ่านมา
ฟุตบอลรายการนี้ได้สร้างนักฟุตบอลมากฝีมือประดับวงการมากมายเลยนะคะ

นับเป็นความสำเร็จของทีมชาติไทยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในยุครุ่งเรืองของวงการฟุตบอลไทย ที่มีพลตำรวจโทต่อศักดิ์ยมนาคเป็นนายกสมาคม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความสามารถของนักฟุตบอลไทย
ธิการ ขอให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
หลวงรัชกาลที่เก้าจึงพระราชทานพระบรมราชานุญาต
พร้อมทั้งพระราชทานถ้วยถมทองคำเป็นรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้นักฟุตบอลในแต่ละยุคสมัยที่เข้าร่วมแข่งขันต่างรู้สึกมุ่งมั่น
และต้องการแสดงความสามารถเพื่อพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์
และนำถ้วยรางวัลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้ได้
และนับเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในชีวิต
ซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ต่างชาติเขาก็มีระดับอะไรของเขาอย่างนี้นะครับ
ก็โอเคครับเราได้เล่นสมัยก่อนรอบชิง ในหลวงท่านเสด็จ ตลอดนะครับ
ในความภูมิใจตรงนี้ ผมคิดอยู่ในใจตลอดว่าในตลอดเวลาที่ผมเล่นเนี่ย
ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าพระที่นั่งถึงแม้จะองคมนตรีแทนเนี่ยนะครับ
ก็อยากถ้าได้แชมป์เนี่ยผมจะประกาศเลิกทันทีผม
แล้วก็อุบมาเรื่อยผมไม่มีบอกใครจนพศสองพันร้อยยี่สิบสอง ได้แชมป์ชนะชนะเกาหลี
ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าทีมด้วย ผมเป็นกัปตันทีมแล้วก็ชนะเกาหลี หนึ่งศูนย์ ผมประกาศเลิกซึ่งผมไม่ได้บอกใครก่อนเลย จากนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลจะยังคงมีความคิดที่

เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีต่อวงการฟุตบอลไทย
ซึ่งจะปรับรูปแบบการแข่งขันให้เข้ากับยุคสมัย
และจัดการแข่งขันอย่างสมพระเกียรติตลอดไป
เป็นถ้วยที่มีความสำคัญกับวงการกีฬาฟุตบอล
มีความสำคัญกับแฟนบอลชาวไทยในทางด้านจิตใจ
เพราะฉะนั้นการจัดขันจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์
ในฐานะเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ผมคิดว่าผมจะจัดให้ยิ่งใหญ่ให้สมพระเกียรติ
กับที่พระองค์ท่านมีพระเมตตากับวงการกีฬาฟุตบอล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ในรัชสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะถูกจารึกเป็นตำนานของวงการฟุตบอลไทย
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของชาวไทยทั้งประเทศ
เป็นตำนานคู่กับฟุตบอลไทยอย่างสมภาคภูมิ